อยู่กันที่เรื่องราวดีข่าวดีนะของนักร้องหนุ่มเต๋าภูสิงกันหน่อย
ล่าสุดนี่เลยคุณผู้ชมค่ะเดินสายทำบุญไม่หยุดไม่ยั้ง
เตรียมไปร่วมงานบุญใหญ่กับแก๊งนักร้องค่ายแกมมี่โกค่ะ
นำโดยนี่เลยค่ะหนุ่มเต๋านี่แหละค่ะเป็นผู้นำไปเลยนะ
แถมใจบุญกันได้เลยเต๋าภูสินค่ะ
เพราะหนุ่มเต๋าเนี่ยเขามาบอกบุญถึงไทยรัฐทีวี
น้องเล็กร่วมค่ายถึงจังหวัดสุรินถิ่นช้าง
กันเลยทีเดียวจ้า เราก็ถามอะเนาะว่าเต๋าทำไมช่วงเนี้ยถึงเดินสายทำบุญทั่วทุก
สารทิศเป็นเพราะว่าทำแล้วมันเห็นผลทำแล้วชีวิตดีชีวิตปังหรือเปล่า
งานนี้เต๋าบอกว่าพี่จริงเนี่ยนะผมทำไปเนี่ยเพื่อความสบายใจนี่แหละ
แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนตัวด้วยเชื่อว่าเมื่อเราหมั่นเติมบุญคิดดีทำดี
ก็จะส่งเสริมให้ชีวิตมีแต่สิ่งดีเข้ามาเราลองไปฟังเสียงของหนุ่มสายบุญกันหน่อยค่ะ
เราทำบุญเนอะเราก็ทำบุญต่อเนื่องแล้วก็โดยพื้นฐานส่วนตัว
และเป็นคนชอบทำบุญอยู่แล้วนะครับวันที่ยี่สิบหกเมษายนนี้ก็ได้มีโอกาสไปร่วมงาน
ผ้าป่าที่บ้านเกิดของน้องเน็กนรพลแกรมิโก มีการตองทุ่งเงินแกรมิโก แล้วก็เต่าภูสินด้วย
ที่จังหวัดสุรินทร์ครับใช่ครับก่อนสงกรานต์นี้เราก็ได้มีโอกาสไป
ช่วยงานผ้าป่าที่บ้านคุณก้านตองทุ่งเงินดอกอ้อทุ่งทอง
จังหวัดอุบลรัชธานีแล้วก็มาร่วมงานพระป่า
แล้วก็ต่อยอดมาทุกคนต่างลงแรงคือไม่ได้จ้างค่ะ
ไม่ได้มีใครจ้างใครทุกคนเอาแรงจ้างอะ

เราไม่ได้ทำบุญเพื่อที่จะหวังผลว่าเราจะได้ในสิ่งดีอะไรอย่างนี้นะครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่มักจะตามมาในรูปแบบนั้นซะมากกว่านะ
ร้อยละแปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยทุกอย่างจะมีแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิตเรา
เราคิดดีทำดีเราไม่ได้ให้ร้ายว่ากล่าวใครอะไรอย่างนี้ครับ
มันก็จะต้องมีแต่สิ่งดีสินะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ น้องเน็กไปทำที่จังหวัดสุรินทร์บ้านพี่แจ๊กกะลีน